ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าคดีโหดค่ะเป็นคนร้ายสังหารสองแม่ลูก
ในขณะที่สองแม่ลูกเอาเงินจะเตรียมเงินหนึ่งล้านบาทนะ
เอาไปซื้อทองที่เขาร่อน ในพื้นที่ ค่ะ
จังหวัดขออภัยนะคะตำบลศรีสาครอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสค่ะ
แล้วไปพบเป็นศพในป่าแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ตำรวจตั้งไว้หลายประเด็นค่ะยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งไปนะคะ
เพราะว่าข้อมูลมีความน่าสนใจแต่ตำรวจบอกว่า
มีข้อมูลเบื้องต้น ว่าผู้สงสัยผู้ต้องสงสัยเป็นใครแล้วนะคะ
จุดนี้คือจุดที่พบศพนางสาวอามีเนาะสาแมผู้เป็นแม่อายุ สี่สิบสอง ปี
และนางสาวพารีซาแวร์เฮงอายุ ยี่สิบสาม ปี ลูกสาวนะคะ
เมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการเสียชีวิตในช่วงที่เอาเงินหนึ่งล้านบาท

ข้อเท็จจริงเรื่องนี้เกี่ยวกับเงินหนึ่งล้านบาทนะคะ
ตำรวจให้ข้อมูลเบื้องต้นแบบนี้บอกว่า
ยังไม่ทราบว่าเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทมีจริงหรือไม่
เพราะเงินจำนวนมากผิดวิสัยที่จะให้สองแม่ลูกพกไปซื้อทองคำ
ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุคาดว่าน่าจะรู้จักกับสองแม่ลูก

ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุตำรวจบอกว่าแบ่งเป็นสองอย่างแบบนี้
อย่างแรกนั่งรถมากับสองคนนี้แหละสองรอดักจี้
ต้องรอผลการตรวจลายนิ้วมือแฝงนะคะรอบตัวผู้ตายและรถยนต์
ตำรวจตั้งประเด็นการเสียชีวิตเบื้องต้นหนึ่งชิงทรัพย์สองชู้สาว
คาดว่าเร็วนี้จะจับกลุ่มคนร้ายมาลงโทษได้
เนื่องจากการสืบสวนสอบสวนได้เบาะแสเบื้องต้น
เกี่ยวกับตัวคนร้ายแล้วแต่ตำรวจบอกว่าบอกไม่ได้จริงคุณนักข่าว
เดี๋ยวคนร้ายรู้และเดี๋ยวจะหลบหนีไปค่ะ